ไปดูอีกหนึ่งอาชีพค่ะอาชีพนี้ทั้งแปลกทั้งเสี่ยงแตก
บอกเลยว่าสร้างรายได้งามให้กับชาวบ้านเลยล่ะค่ะ

มาแล้วตะขาบหนึ่งตัว มันใหญ่มากเลยนะ
ยาวอะยาวพอกับไอ้ขวดน้ำเปล่าที่เป็นขวดกลาง

เนี่ยเกือบศอกอะคุณผู้ชม ลำตัวก็ใหญ่มาก แต่ แต่บอกเลยว่านี่แหละ ว้าย แล้วดูดู ดู
คือเงินคือทองคือการสร้างรายได้จากตะขาบนะคะ
เขาไปหาเก็บตะขาบแบบนี้คุณถือว่าเป็นอีกหนึ่งอาชีพสุดเสี่ยงสุดอันตราย
แต่ก็สร้างรายได้ให้กับชาวบ้านในพื้นที่จังหวัดขอนแก่นได้เป็นอย่างดี
แล้วเนี่ยดูสิไปคีบตามต้นไม้เหรอ
แล้วไปตรงกลางคืนไปตามแหล่งที่อยู่อาศัยของมัน
ต้องใช้ทั้งความเชี่ยวชาญต้องใช้ทั้งความรู้ด้วยนะคะ
ไปแบบนี้คุณผู้ชมไม่ใช่ว่าแบบใครจะทำก็ทำได้นะ
ต้องศึกษาต้องเข้าใจในลักษณะนิสัยของมันด้วย
ว่ามันอยู่ที่ไหนอย่างไรแล้วต้องระวังแบบไหนบ้าง
อย่างที่หลายคนก็ทราบดีตะขาบก็เป็นสัตว์มีพิษอันตรายมาก
ใครที่โดนมันโดนพิษมันต้องหามส่งโรงพยาบาลเลย
มีแผลผู้พองถึงขั้นอาจจะเสียชีวิตได้นะคะ

ชาวบ้านเขาบอกโอ๊ยกลัวเหรอก็กลัวแหละแต่เราสามารถจับมันเพื่อเอาไปขายเป็นเงินได้
จับทีละตัวใส่ขวดแบบนี้คุณผู้ชม

แล้วไงต่อ เอาไปขายค่ะ ยังไง

ขนาดถ้าตัวยาวสักห้านิ้ว
รับซื้อตัวละสิบถึงยี่สิบบาท
ถ้าใหญ่ขึ้นมาหน่อย แปดถึงเก้า นิ้ว ยี่สิบห้าถึงสามสิบ บาท
ตัวหนึ่งแพงอยู่นะ

ก็เรียกว่าทุกอย่างมันเป็นเงินเป็นทองชาวบ้านเขาไม่ได้เกี่ยงเงินน้อยนี่
เพราะว่าหลายครอบครัวออกไปจับมาจับมารวมกันก็เป็นร้อยตัวได้เงิน เจ็ดแปดพันบาทคิดดู
แล้วทำอะไรอะจับม้าเอาไปไหนต่อ เอาไปทำอะไร
เขาบอกว่ามันมีคนที่ทานเมนูเปิบพิษดารไง
กินตะขาบ เอาไปทอดก่อน
ที่เมื่อก่อนที่เยาวราชมีขายไง เป็นแท่งเลยไง
ที่เขาเสียบไม้เสียบไม้ขายเลยอะ
เอาก็ว่ากันไปคนที่ชอบทานของแปลกหรือว่าคิดว่ามันเป็นยาบำรุงก็มี
บางคนเอาไปปรุงก่อนเป็นผัดกะเพราก็ได้ดอง
ก็ได้เหมือนกันเป็นยาก็แล้วแต่คนที่นิยมนะคุณผู้ชม

กลัวแล้วแล้วนึกถึงเรื่องอะไรรู้ป่ะ เจ้า ใครตะขาบอะเหรอ
คุณดูละครเยอะตอนเด็ก
ไปดูติ๊กต๊อกดีกว่าติ๊กต๊อกคุณเจษดาอันเดอร์สกอร์โอ้โหนะคะ
ได้โอ้โหกัน